โจรชิงทองมาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นโจรวัยดึกเลยคุณผู้ชม

แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอันนี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ

มีหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าสวมถุงมือด้วย
เข้ามาในร้านทองแล้วชักปืนลูกโม่ขู่พนักงาน

บอกให้เปิดตู้กระจกแล้วเอาทองใส่ถุงดำที่เขาเตรียมมา
พนักงานก็หยิบถาดสร้อยคอทองคำ
หนักหนึ่งสลึงส่งไปให้
พอได้ทองแล้วเนี่ยนะคะก็กำลังจะหนีออกมา

อันนี้อันนี้หยิบทองใส่ถุงนะคะแล้วจะออกไป
ปรากฏว่าพนักงานเนี่ยเขาปิดประตูกระจกนิรภัยค่ะ
ออกไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ เรียบร้อย
ออกไม่ได้ก็ถีบประตูอยู่หลายครั้งนะคะ
เนี่ยค่ะเหมือนในข่าวต่างประเทศที่เราเคยรายงานเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเอาปืนลูกโม่ยิงประตู
เพราะเขามีปืนยิงนัดหนึ่งแล้วถีบประตูหนีออกไปได้ในที่สุด
แต่ว่าจังหวะนั้นดาบตำรวจสารสจงเจริญค่ะ
อยู่ใกล้กับตลาดบังแคร์ได้ยินเสียงแล้วมีชาวบ้านตะโกนด้วย
แล้วเขาก็เห็นคนร้ายวิ่งข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
ก็เลยขอกำลังเสริมนะคะแล้ววิ่งตามไป
ปรากฏว่าคุณผู้ชมครับไปเจอคนร้ายรายนี้ค่ะ
นอนซ่อนตัวอยู่ข้างต้นกล้วย
ไปซ่อนอยู่ข้างต้นกล้วยนะคะก็เลยเข้าไปจับกลุ่ม
ปรากฏว่าให้จับแต่โดยดีนะคะ
พร้อมตรวจค้นเจออาวุธปืนขนาดจุดสามแปดมิลลิเมตรนะคะ
มีกระสุนอยู่ด้วยสี่นัดถูกใช้ไปแล้วนัดหนึ่ง
เนี่ยค่ะจุดที่เจอและจุดที่จับและจุดที่จบเรื่องนี้ค่ะ
ตรงข้างต้นกล้วยนะคะของกลางสร้อยคอทองคำสิบเจ็ดเส้น

ผู้ก่อเหตุคือนายบวรเดชาคณีวงศ์อายุเจ็ดสิบปีค่ะ
ตำรวจนำตัวนายบวรนะคะมาสอบสวนต่อที่โรงพัก
ก็อ้างว่าทำไปเพราะไม่มีอะไรจะกินค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ ถีบประตูออกมาหนีออกมาได้
แต่ว่าสุดท้ายก็ไปจนมุมนะคะไม่หนีต่อ
เพราะว่าก็น่าจะอายุเยอะแล้วด้วยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์พกปืน
ไปในที่สาธารณะยิงปืนในที่สาธารณะ
คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ